เสื้อชูชีพไม่พอนะน่าจะพอมีคำตอบแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยดูไปนะครับ
มีทหารเรือนายหนึ่งที่รอดชีวิตขึ้นมาได้จากเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางนะครับ
เปิดเผยว่า ช่วงเกิดเหตุทุกคนบนเรือก็พยายามยื้อเรือจนวินาทีสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายต้องสละเรือนะครับแล้วก็ต้องลอยคอในทะเลนานหลายชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาช่วย ภายหลังจากเรือหลวงสุโขทัยเกิดอับปางกลางทะเลนะครับ
ทำให้ฐานเรือหลายนายต้องสละเรือเพื่อเอาตัวรอด บางนายก็สามารถสวมเสื้อชูชีพนะฮะ
นายก็ลงเรือชูชีพ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือรับขึ้นเรือต่อนะครับ
เราได้คุยกับหนึ่งในลูกเรือหลังจากได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งมาแล้ว
บอกว่าเขายังมีอาการเหนื่อยล้าเพราะว่าลอยคอในทะเลอยู่กว่าสองชั่วโมง
ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือ ขณะที่ประสบเหตุเนี่ย
เห็นเรือที่มาช่วยเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้นะ แต่ไหว้เข้าไปหาไม่ได้จริง
เพราะว่าคลื่นเนี่ยมันตีไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยลอยตัวนะเพื่อให้คลื่นเนี่ยซัด

มีทหารเรืออีกนายหนึ่งที่รอดชีวิตขึ้นมาได้นะครับเล่านาทีชีวิตให้เราฟังนะครับ
บอกว่าหลังจากสละเรือตัวเขาก็ต้องว่ายน้ำอ้อมเรือ
ไปหาแพรยางขนาดใหญ่
เพื่อจะลอยคอรอความช่วยเหลือกัน
คนที่ขึ้นบนแพร่มีโอกาสรอดมากกว่าเพราะว่าบนแพร่มีไฟสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ส่วนเสื้อชูชีพที่ใส่กันเนี่ยนะฮะก็จะมีระบบไฟสัญญาณขอความช่วยเหลือเช่นกัน
ส่วนตัวทหารเรือนายนี้บอกว่าลอยคออยู่ในน้ำทะเลนานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
ขณะเดียวกันเพื่อนของเขาที่ยังหาไม่เจอเท่าที่ทราบ บางคนก็ไม่มีเสื้อชูชีพใส่
เนื่องจากกำลังพลบนเรือเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่าคน
แล้วไม่ใช่ขึ้นมาเฉพาะกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
มีหน่วยงานสังกัดอื่นเนี่ย ขึ้นเรือมาด้วย
ค่ะ

แต่พอท้ายจมก็จมรวดเลยครับเลยต้อง

แต่พอพอตูดปุ๊บตั้งลำได้ปุ๊บก็

ใช้เวลาอยู่ในในน้ำประมาณเท่าไหร่นะครับ

สามชั่วโมง บางคนก็ไม่มีชูชีพครับบางคนก็
ผัดเป็ดไก่ครับ

ชีพไม่พอ ชูชีพไม่พอครับเพราะว่ามันเป็นของ

ก็จะต้องใช้เป็นห่วงยาง

รอคอยความช่วยเหลืออยู่กลางทะเล

กำลังพลที่ได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ

ท่านไหนบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อย
แล้วก็ส่งต่อความช่วยเหลือกันไป

ร่วมใจอุ่นไอรักอำเภอบางสะพาน

ก็คือมีการคัดกรองอาการกำลังพลที่เจ็บ

มีกำนันผู้ใหญ่บ้านประหลัดอบต.
ในพื้นที่ระดมกำลังมาช่วยเหลือกัน
มีอาหารเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว
กำลังพลที่อยู่ที่นี่ค่ะ

บางคนต้องขอยืมโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่

ทีมข่าวเราได้คุยกับผู้ที่รอดชีวิต

ล่องเรือตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม

ประมาณแปดโมงเช้าของอีกวัน
แต่ไม่สามารถทอดสมอจอดเรือได้
เพราะกระแสคลื่นแรงมาก

น้ำเริ่มเข้าใต้ท้องเรือ

จนเครื่องสูบน้ำเสียหาย
ไม่สามารถสูบน้ำออกจากเรือได้

เพราะมั่นใจในความปลอดภัยของเรือ
แต่วินาทีแรก

พอเรือเอียงแล้วค่อยจมอะค่ะ

คลื่นขนาดใหญ่ซัดมาอีก

ก็แตกระจายกันออกไปเพราะถูกคลื่นซัด

คือในใจตอนนั้นคิดว่าไม่รอดค่ะ
แต่ดีที่มีชูชีพลอยมา

เห็นเพื่อนที่อาจจะว่ายน้ำไม่แข็ง

ตลอดเวลาที่ลอยรอเรือมาครับ

คืนลูกหนึ่งมามันสาดเราเฉย
คือลูกสองมามันพัดคนหมดเลยครับ

มันก็ไปอยู่ใต้เรือใช่ไหมครับ

ผมก็ตะเกียดตะกายไหว้ออกมาครับ

ใช่ครับน้ำมันดูดไงครับ อยากกลับไปหาลูกหาพ่อ จิตใจมัน ไม่ไหวแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้มัน มันเห็นคนไปต่อหน้าต่อตาเงี้ยพี่ แล้วคนไปเป็นเพื่อนเป็น
ราชการของเรา ไปไปด้วยกันแต่กลับกลับไม่พบมัน ไม่ไหวมันทำ

แต่คือยังไม่ได้มีรายงานกำลังพล

ว่าจะค้นหาจนเจอ
ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ในทะเลค่ะ
อยู่ที่ว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนของทะเล

คือคิดถึงภาพเราไปเล่นน้ำทะเล
บางทีเราเจอคลื่นแรงเข้าไปนี่แทบแย่เหมือนกันนะ

ค่ะต้องส่งกำลังใจจริงค่ะ
คือเราได้ตัวเลขคร่าวมาของกำลังพลบนเรือ
เรือหลวงสุโขทัยกับเสื้อชูชีพที่มีอยู่นะครับ

วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับพันธาเอกเสริมศรีสมอ
เป็นหนึ่งในลูกเรือที่รอดชีวิตมาได้ วันนี้นั่งร้องไห้อยู่กับเพื่อนนะฮะ
แล้วก็เล่าให้ฟังนี่ฮะ คือพันจ่าเอกเสริมบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
พันธาเอกเสริมกับเพื่อนต้องกระโดดลงน้ำทะเลนะครับเพราะเรือจะจมแล้ว
ค่ะ แล้วทำยังไงรู้ไหม เกาะแขนรวมเป็นกลุ่มกันไว้
ไม่ไหวฮะต้องปล่อยมือหลุดหายไปเลยฮะคือเขาดึงกันไม่ไหวแล้ว
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าเจอตัวบ่ายวันนี้ฮะ โอ้โหโล่งใจเลยนะคะ
โอ้โหเขาบอกเขาดีใจมาก แล้วเป็นเพื่อนแบบเพื่อนเรียนร่วมรุ่นกันมาด้วย
พันธาเอกเสริมบอกว่าขึ้นเรือมาหลายรอบนะฮะแต่ทุกครั้งเนี่ยไม่เคยหวาดกลัว
เพราะได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี เวลาขึ้นเรือทุกครั้งเวลาเจอคลื่นลมแรงก็เป็นเรื่องปกติ
แต่เมื่อวานเนี่ยมันแรงแบบผิดปกติมากจนเรือนี่รับไม่ไหวน้ำซัดเข้ามาอย่างเดียว
พยายามจะเร่งเอาน้ำออกจากเรือก็เอาออกไม่ทัน จนไปเข้าห้องเครื่องที่มีระบบไฟฟ้า แล้วเครื่องก็ดับ ค่ะ
สำหรับพันจ่าเอกเสริมเนี่ยบอกว่า ตัวเองเนี่ยว่ายน้ำเป็นเพราะได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี
วินาทีที่เกิดเหตุที่เรือจมแล้วต้องกระโดดลงทะเลกันเนี่ยก็เลยไม่กลัวสามารถเอาตัวรอดได้
แต่มีเพื่อนๆกับน้องๆอีกหลายคน ที่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ บางคนก็สติแตก
แล้วในน้ำทะเลก็หนาวเย็นมาก ในส่วนของพันจ่าเอกเสริมเนี่ยบอกว่าเขาโชคดีที่มีเรือมาช่วยไว้ทันก็เลยปลอดภัย
ชูชีพเรือแพรยางเนี่ยก็อยากจะช่วยกันทุกคนนั่นแหละแต่ปัจจัยแทรกซ้อนในสถานการณ์ขณะนั้นเนี่ยมันเยอะมาก
บางทีก็หลุดมือกันบางทีก็ถูกน้ำถูกคลื่นซัดหายกันไปต่อหน้าต่อตา
ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้คนที่ยังหาไม่เจอเนี่ยปลอดภัย ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูการให้ความช่วยเหลือต่อเนื่องเลยนะคะ
คือทางกองทัพเรือได้ส่งอากาศยานไปที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์
ไปรับกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่บาดเจ็บหกนายอะค่ะ เพื่อกลับมาที่สนามบินอู่ตะเภา
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือที่สัตหีบชลบุรี
แล้วคืนนี้นะคะสักประมาณสักเที่ยงคืน กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่รอดชีวิตจะนั่งรถทัวร์ของกองทัพ
ไปถึงที่กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีประมาณเที่ยงคืนคืนนี้นะคะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าค่ะ ขณะเดียวกันนะครับ
ในส่วนของญาติพี่น้องของผู้ที่ยังหากันไม่เจอนะ ค่ะ
วันนี้เขาก็เนี่ยฮะมารอเฝ้าฟังข่าวติดตามข่าวท่านผู้ชมครับนี่คือ
คุณแม่ของหนึ่งในลูกเรือที่ยังศูนย์หายอยู่นะครับ
เดินทางมาสอบถามทีมกู้ภัยหลังจากทราบข่าวเรือหลวงกระบุรี
กำลังจะเข้าเทียบท่า เพื่อจะถามว่าแต่ละคนที่ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย
มีลูกตัวเองไหม นี่คุณแม่สิรินภาอีสานะครับ
หวังว่าจะมีลูกเนี่ยลูกชายเนี่ยขึ้นมากับเรือหลวงกระบุรีด้วย
แต่คำตอบที่ได้รับเมื่อคืนนี้คือ ไม่ใช่ ยังไม่มี ค่ะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ ก็ยังรอฟังข่าวอยู่นะครับ
หนึ่งในญาติของผู้สูญหายบอกว่าเขาอยากให้ทางกองทัพเรือเนี่ย
ออกมาแจ้งรายละเอียดแล้วก็ชื่อของผู้สูญหายให้ทราบด้วย
เพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าชะตากรรมของแต่ละคนบนเรือเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้ญาติแต่ละคนบอกยังไม่รู้เลยว่าลูกหลานของเขาเนี่ย
ตกลงเนี่ยศูนย์หายไปหรือว่าไปอยู่ในส่วนไหนอะไรยังไงแล้ว
ถ้าจะทราบก็คือทราบข่าวจากเพื่อนทหารด้วยกัน
ว่าคนนั้นอยู่ด้วยกันไหมเจอกันหรือเปล่าเจอกันหรือยัง
บางคนเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าญาติของเขาเนี่ย
ที่เป็นลูกเรือเนี่ยยังอยู่หรือว่าศูนย์หายอยู่

คือผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันสำคัญมาก
ทางญาติเขาจะได้รู้บางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้
บางคนเขาไม่ได้เสพข่าวอย่างนี้ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจว่าลูกเขาไปประวัติภารกิจที่เรือแค่นั้นเองครับ
แต่พอดีว่าพวกผมเสพข่าวก็ถึงทราบกัน
หมายถึงว่าการติดต่อตอนนี้การที่จะ หาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับญาติเรามันยากมากตอนนี้
ยากครับคือต้องเอาจากคนที่รู้จักเพื่อนที่เป็นทหารเนี่ยถึงจะถึงจะทราบครับ
ตอนนี้แต่เขาก็ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรมันเป็นความลับทางราชการแค่นั้นนะครับ
เรารอลุ้นเป็นวินาทีต่อวินาทีเลย
ครับพี่ผมรุ้นมากเลยครับก็เป็นห่วงน้องเขา
ก็ภาวนา